แก๊งวัยรุ่นเนี่ยนะครับก่อนจะชิงรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะ
ผู้เสียหายโดนอะไรบ้างโดนปลาระเบิดโดนถีบรถแล้วโดนแทงด้วยครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เปิดเผยโดยนะครับ
คุณเตยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เล่าบอกว่ายี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาตอนกลางคืนนะ
แฟนของเธอกับเพื่อนรวมแปดคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงานวัดศรีงามนะครับ
ที่อำเภอสันทรายเที่ยวงานเสร็จเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ระหว่างทางมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาประมาณสิบคัน
คุณผู้ชมน่ากลัวไหม ซึ่งกลุ่มของแฟนน่ะก็ขี่รถหนีนะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถไล่นะครับแล้วมาประกบถีบจนรถล้ม
แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายด้วย
คู่กรณีมีอะไรบ้างมีมีดมีระเบิดหนึ่งในผู้ก่อเหตุปาระเบิดปิงปองใส่รถมอเตอร์ไซค์ของแฟนเธอนะครับ
แล้วก็กรูเข้ามาทำร้ายแล้วใช้มีดแทงจนได้รับบาดเจ็บ
ที่แฟนขี่มาเนี่ยหนีไปทางตะบนแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุนะคุณผู้ชมแฟนของเธอกับเพื่อน
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วก็เดินทางไปแจ้งความที่สภ.แม่แฝก
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสันโป่งนะครับพาคนเจ็บมาส่งที่บ้าน
ขณะเดียวกันคุณเตยก็ยืนยันว่าแฟนของเธอกับเพื่อนไปเที่ยวงานวัดนะครับ
ไปครั้งแรกเนี่ยไม่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเลย
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชิงไปเพิ่งซื้อมาได้แปดเดือนเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ